เปิดปฏิบัติการบ่อยให้คุณผู้ชมได้เห็นในทุกเช้านะ
นี่ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ร่วมปฏิบัติการฟ้าสางไปด้วยเลยนะคะ

พร้อมที่จะรายงานบรรยากาศเช้าวันนี้แล้วค่ะ ครับ ปฏิบัติ
ฟ้าสางทั่วไทยเกิดขึ้นอีกครั้ง ขณะนี้ทีมข่าวของเราอยู่ระหว่างการติดตามขบวนรถของกองบังคับการปราบปรามเข้าตรวจสอบพื้นที่รอบจังหวัดภูเก็ตครับทั้งหมดนั้นเพื่อเป็นการดำเนินการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลและสิ่งของกฎหมายในพื้นที่ ซึ่งปฏิบัติการที่ภูเก็ตเริ่มต้นตั้งเวลา เวลาสี่นาฬิกาครับพันตำรวจเอก พันม่วงผู้ผู้ บังคับการปราบปราม
นำทีมเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโด
เพื่อเข้ากวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างอาชญากรข้ามชาติ
ผู้ต้องหาตามหมายจับและสิ่งของผิดกฎหมายในจังหวัดภูเก็ต
ขบวนรถเริ่มต้นออกเดินทางจากพื้นที่รอบนอกของจังหวัดภูเก็ตครับ
ตำรวจกองปราบนั้นกว่า ห้าสิบ ชีวิตแบ่งกำลังออกเป็น สิบ จุด
ลงปฏิบัติการภาคพื้นดินโดยจะเข้าจู่โจมแบบสายฟ้าแลบ
ในช่วงฟ้าสางของเช้าวันนี้
เพื่อเข้าปฏิบัติพื้นที่จัดการเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้แล้ว
ซึ่งเราอยู่การติดตาม ของผู้กำกับการนะครับ

ซึ่งเป็นที่พักของกลุ่มผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ในจังหวัดภูเก็ต
โดยการข่าวรายงานเบื้องต้นมาว่า
อาจจะมีการซุกซ่อนอาวุธสงครามอยู่ที่นี่ด้วย
โดยจังหวัดภูเก็ตถือเป็นพื้นที่เป้าหมายจุด
ที่สามที่กองบังคับการปราบปรามเข้าปฏิบัติฟ้าสางทั่วไทย
หลังจากประสบความสำเร็จที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
ซึ่งทีมข่าวของเรานะครับจะยังเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
และทันทีที่เราถึงที่เกิดเหตุแล้วมีความเคลื่อนไหวอย่างไร
เราจะรีบรายงานกลับไปที่สถานีทันทีครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดภูเก็ตครับ